ยิงยายเสียชีวิตคาบ้านหลานชายเนี่ยอายุยี่สิบสาม
คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดคือหลานชายบอกว่าคุณยายเนี่ยมาเตือนว่าเปิดเพลงเสียงดัง
ให้เบาเสียงเพลงหน่อยแล้วหลานโมโหไล่ยายออกไปนอกบ้าน
แล้วบอกยายไม่ต้องเข้ามาในบ้านเลยนะถ้าเข้ามาจะยิงให้ตาย
แต่คุณยายเนี่ยเดินเข้าบ้าน หลานชายยิงยายตายจริงจริงโอ้โหดูสิ
คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนสามทุ่มครึ่งนะคะค่ะ
คนก่อเหตุคือหลานชายแท้ค่ะ
นี่คือคุณยายที่เสียชีวิตนะคะ
หลานชายที่ก่อเหตุชื่อว่านายธีรพงศ์คงสถานอายุ
ชาวบ้านช่วยกันจับตัวค่ะก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนะคะ
วันนี้ตำรวจสพปงคุมตัวหลานชายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตอนทำแผนเนี่ยนะต้องใส่หมวกกันน็อกแบบนี้เลย
กลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมนะคะ
จุดแรกก็คือจุดที่นายธีรพงศ์เดินเข้าไปในบ้านไปหยิบปืนหลังตู้ค่ะ
แล้วเอาปืนออกมาหน้าบ้าน ยิงคุณยายจนเสียชีวิต ค่ะ
อีกจุดหนึ่งคือจุดที่เอาปืนไปแอบไว้ค่ะ

รีบเอาขึ้นรถนะคะกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมค่ะ
ก่อนเกิดเหตุที่เราเสพยาไปกี่เม็ดครับ

เนี่ยแล้วคนตะโกนสาบแช่งกันแบบ นี่นะคะ
คือจริงแล้ววันนี้ชาวบ้านกับญาติญาติมายืนดู
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันเยอะมาก
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุค่ะ
มันก็ไม่มีเรื่องวุ่นวายอะไรเขาก็ดูกันแบบนิ่งแบบนี้นะคะ
แต่ดูไปแล้วแบบสาบแช่งกันในใจอะค่ะ

นายธิรพงศ์ทำท่าถือปืนยิง

ว่าอยากจะพูดอะไรไหมเนี่ยยิงคุณยายเนี่ย

หลานแท้เนี่ยยิงยายอายุแปดสิบเอ็ดเนี่ย

ตอนที่เดินออกมาทีมข่าวก็พยายามจะถามซ้ำนะ

คือเมื่อคืนนี้นะคะก่อนที่จะเกิดเหตุ
นายธิรพงศ์ดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านคนเดียว
แล้วเปิดเพลงเสียงดังมากคุณผู้ชม
คุณยายเนี่ยเดินออกมาจากบ้านมาเตือนหลาน
บอกว่ายายอยากจะพักผ่อนดึกแล้ว
เบาเสียงหน่อยเดี๋ยวเสียงเพลงมันรบกวนชาวบ้านด้วย
แต่นายธิรพงศ์ไม่ยอมเบาเสียงเพลง
คุณยายเดินมาเตือนรอบสอง

คุณยายไปดึงปลั๊กเครื่องเสียงออกค่ะ
เสียงเพลงก็เงียบโอ้โหเท่านั้นแหละ

เดินไปหยิบปืนที่อยู่บนตู้ค่ะ
แล้วก็ลากตัวยายไปนอกบ้าน
แล้วบอกยายว่าไม่ต้องเข้ามาในบ้านเลยนะ

นี่ค่ะแต่ยายเนี่ยก็อยากจะพักไง

ยายแกแปดสิบเอ็ดแล้วให้แกได้นอนพักผ่อนน่ะ

โอ้โหนายธีรพงศ์ยิงยายจริง

ยายเสียชีวิตเลยนะคะ
ปมเหตุมันคือตัวเองเปิดเพลงดัง

จนยิงคุณยายแท้วัยแปดสิบเอ็ดเนี่ยเสียชีวิต

บอกเลยว่าเสียใจมากนะที่มาก่อเหตุแบบนี้

ก้าวร้าวเสพยาแล้วชอบดื่มเหล้า

จนสุดท้ายมาก่อเรื่องแบบนี้ค่ะ
จ้างธรรมดา แต่ส่วนมากจะอยู่บ้านหรือว่าไง เห็นว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวตลอดกับยายกับแม่
พฤติกรรมก้าวร้าวนี่คือเขาเคยขู่ฆ่าขู่ทำร้ายตลอด ขู่ฆ่าใครมั้งครับ ขู่ฆ่า ขู่ฆ่าแม่แหมขู่ฆ่าแม่มาแหม อืมแล้วตอนนี้แม่มายังฮะ อืมก็อยู่กรุงเทพ แม่มามาเตี้ย เจ้ากำลังมาถึงเตี้ยใช่ไหม แม่มาอยู่ได้ อืม ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนี ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะ
แล้วก็อ้างว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเมามาก
เมาเหล้าทั้งเสพยาบ้า
เสพยาบ้าไปเม็ดหนึ่ง นี่ค่ะ ค่ะ
ญาติญาติก็บอกว่าปล่อยเลยตำรวจดำเนินคดีให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดเลย
ไม่มีใครช่วยนะคะก็บอกว่าปล่อยแล้ว
ธิรพงศ์คนนี้คนในครอบครัวไม่มีใครที่จะไปช่วยเหลือ
ให้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายไปเลยลงโทษเต็มที่ไปเลย
นี่ค่ะทางครอบครัวก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณยายที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ

สุดท้ายแล้วคนเสพยาก็จุดจบเป็นแบบนี้เกือบทุกรายจริงนะคะ